แต่ก็รู้สึกดีกับสายตามาก

แต่ก็รู้สึกดีกับหัวใจมาก

ของเราค่ะพี่หนุ่ยเชิญยิ้มมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย เดี๋ยวก่อน ผมเจอผมเจอพี่นุ้ยเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่า พี่นุ้ยจะช่วยให้ผมเนี่ย อ่า

หลายคนแล้ว พี่ช่วยให้กลับบ้านไวกลับบ้านไวหลายคน ใช่
แต่วันนี้ไม่ต้องห่วงน้องรอน เอ เอฟ มานี่นะนะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเองวันนี้ แหมไม่เจอกันนะ ค่ะ

วันนี้ตัวช่วยก็พร้อมแล้วคุณรอนก็พร้อมแล้ว
การแข่งขันก็พร้อมแล้วแปดข้อไม่ยากค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เพิ่งตัดผมมาใหม่

เฮ้ย รถทหารผัดไหนอะ

นครมาทำไมถึงโกนหัว

อย่าถามอย่างนี้นะคนกำลังเครียด
เครียดทำไมอะนะโถไม่ต้องเครียดหรอก
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันน้าเข้าไปอยู่กับพ่อดมแล้ว

ไม่ ชอบเครียดมากเลยทุกวันนี้เครียดจริงๆเนี่ย

ก็ที่บ้านเนี่ยวันๆนี่หัวบันไดไม่แห้งเลยอะ
ไม่มันมันเกี่ยวอะไรกับวันวันคือหัวอะไรแม่งมันมันเรื่องอะไร
ก็มีแต่คนมาลุมจีบลูกกูดิ
โอ้โหคนมารุมจีบลูกแบบ

นี่ ผมไม่อยากจะคุย
ดีเขาก็ไม่อยากจะฟัง

น้องสาวมาอยู่บ้านยังไม่ถึงปี
นี่หัวบันไดบ้านยังไม่แห้งเลย
เฮ้ย แสดงผู้ชายมาหาตลอด

ที่ไหนอยู่ที่เดี๋ยวอยู่ที่ไหนน้ำท่วม
อยู่ที่ไหนน้ำท่วมเอาดิอะบอกดิ

สวยไม่จริงนี่คนสวยจริงอยู่นี่

ยกขาชิลียกขาชิลี

เฮ้ยใครเอาตู้เย็นมาส่งอะ
ตู้เย็นนี่ลูกกู อุ้ยสุดยอดเลยลูกนะ

โอ้ยนี่ แม่คุณกินอะไรตุนไว้ตรงนี้โครงการแก้มลิงเหรอ

จ้ะ ไอไปเรียนไกลๆเลย
นี่แหละที่กุ้มใจว่าผู้ชายมารุมจีบ

แย่งกันทุกวันน่ะน่ารำคาญน่ะวันๆกูไม่ค่อยว่างเลยอะ
โอ้ยขาหน้าแน่นมาก

อะไรอ้ำอ้ำอ๋ออ้ำอ้ำอยากหิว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

แฟนผม แฟนใคร

แย่งกันอีก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแฟนพี่ เฮ้ยเฮ้ย

ไอ้น้อง พ่อสวัสดีครับ เออหวัดดี

พ่อครับ พ่อต้องให้ลูกสาวผมนะครับ ฮะ

ยังไง ผมเป็นจิ๊กโก๋ตจว.

หมอชิด อ่า ผมไปเจอผู้หญิง
คนหนึ่งเธอเป็นกอลอ กะเลีย กะ กะเลียง

หนูเอาธนบัตรมาเลย แต่เขาพูดไปเนี่ย

ไอ้ห่าเป็นตับเป็นตับเป็นเขา

บ้านผมยอจอ ยากจน

เฮ้ยสองส้น

สายใต้ หมอเก่า
ไม่ ไม่ เอาละ นี่
ไปเรียนให้จบก่อนแล้วค่อยมาจีบลูกกูไป

เด็กมาก เด็กมาก

ทองอ ทำงาน อ่า อ่าอยู่ที่รองอกดท

ดักแด้ดักแด้นี่ดักแด้

สอนย่อ อ๋อ เออ
ย อ

แก้ว ทำไมน้ำมันหมดไง
เออรถเสีย อ๋อ

คนชื่อ มีมี

มี มี มีอะไร มี มีอะไรฮะเดินมาเลย เดินมาเลยฮะ

กรน อะไรกรน
กูรอนานแล้วกูรอนานแล้ว

แขกรับเชิญของเราเชียบ
แต่ตอนนี้ต้องรอพักโฆษณากันสักแป๊บ
ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ